เป็นยังไงบ้างใช่ค่ะนี่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้เนี่ยนะคะ
กลายเป็นว่าระบายน้ำเหลืองมือขวาตู่ ดูสิคุณผู้ชม ก็ไปโดนอะไรมาเข้าเฝือกอ่อนเลยนี่
งดเยี่ยมยานอนหลับคือไม่ใช่แค่อาการแบบข้อมือบวมธรรมดาแล้วนะพี่เบิร์ตเนี่ย
ดูสิอันนี้คือช็อตที่แบบที่มือบวม อะนะคะทีนี้เราก็เลยต้องไปถามโอ้ยบวม
ผอโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะไปสอบถามทางด้านพลตรี
เกี่ยวกับอาการมือขวาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะที่บอกว่าตอนแรกอะนะ

อะไรนะท่านข้อมือบวมข้อมือบวมใช่ไหมกลายเป็นว่าอาการมือขวาอักเสบเนี่ยรุนแรง
จริงเป็นตั้งแต่สี่มีนานะ ปัญหาการอักเสบที่มือข้างขวาบวมแดง ครับ
แล้วจริงท่านรักษาแบบผู้ป่วยนอกอยู่สองวันทีนี้อาการบวมแดงเนี่ยยังไม่ทุเลาลงเลยค่ะ
แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นด้วยก็เลยต้องมาแอดมิตรแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะ
รวมถึงมีการตรวจขึ้นแม่เหล็กมือข้างขวาปรากฏว่ามีน้ำเหลืองเนี่ย
ขังอยู่ตรงมือที่บวมมากๆเนี่ยค่ะดังนั้นก็เลยต้องมีการทำเป็นหัตถการเล็กอะ
คือเจาะระบายน้ำเหลืองออกเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานเนี่ย
อาจจะเป็นหนองนี่ก็เลยมีการเจาะแล้วก็ระบายน้ำเหลืองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถามว่าอาการอักเสบติดเชื้อที่มือเนี่ย เป็นเกาเทียมอะไรยังไงหรือเปล่า
ซึ่งผอโรงพยาบาลท่านก็บอกว่าไม่ใช่เกาเทียมนะ
แล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรอื่นแทรกซ้อนท่านก็ร่างกายแข็งแรงดี
อาการอักเสบแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรล่ะ เขาบอกว่าอันนี้ยังไม่รู้อืม
มีการนำน้ำเหลืองที่เจาะออกมาเนี่ยไปเข้าห้องปฏิบัติการนะ
หรือยังไงบอกว่าจริงเนี่ยเดี๋ยวรอดูอาการ
ก็ถ้าอาการดีขึ้นก็สามารถไปพักฟื้นที่บ้านได้
แผลตอนนี้เย็บติดเรียบร้อยแล้วก็อาจจะได้กลับบ้านเร็วนี้นะคะ
ถามเหมือนกันว่านายกมีการเอางานมาทำที่โรงพยาบาลหรือเปล่าบอกอ๋อไม่
รวมถึงมีการให้ยานอนหลับท่านด้วยก็จะได้แบบพักผ่อนเต็มที่
ไม่ได้มีใครเข้ามาเยี่ยมนะเพราะว่าช่วงนี้ก็งดเยี่ยม นะคะเออ

คุณผู้ชมไปดูกระแสข่าวหรือข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองกันหน่อย
บิ๊กแจ๊สเนี่ยนี่นี่นี่พลตำรวจโทคำนวณวิทย์เนี่ย
โอ้โหใครก็รู้ว่าท่านเนี่ยนะ เขาเรียกอะไรอะเพื่อไทยทั้งหัวใจน่ะ

เออคุณผู้ชมฮะ เมื่อ วานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทย ครับ รุ่นพี่รุ่น น้องกัน นะครับตาม กันมาแล้วก็
ลงพื้นที่ไปช่วยสมาชิกหาเสียงที่หมู่บ้านไวท์เฮาส์
นะครับประกาศตอกเสาเข็มที่ปฐุมธานีคือจะมีสสให้ได้ว่างั้นเถอะ

งานนี้หมอหนูบอกด้วยว่าวันก่อนเจอบิ๊กแจ๊ด

บิ๊กแจ๊ดฝากบอกทีมงานของผมด้วย

นะครับเรื่องนี้โอ้โหพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนะครับ
จะต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะข่าวนี้

คนอย่างผมจะไปสบั้น

จะไปสบั้นจะไม่รักพี่ทักษิณได้อย่างไร

จะไปอะไรอะไม่

มันจบเลยตำรวจจบสัมภารมาด้วยกันน่ะ

แล้วก็รับราชการก็ผูกพันกันมานานนะ

หน้าที่ผมผมไปรับทุกคนนะผมไม่เคยที่จะลบหลู่พี่ศิลป์แม้แต่นิดเดียว เอาผมพูดจริงๆ ส่วนกรณีที่คนใกล้ชิดสามคนแยกไปสัง
กัดพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งภูมิใจไทยคนหนึ่งพลังประชารัฐคนหนึ่งอะก็ท่านบอกทุกคนต้องแข่งขันกันเองแหละก็ว่ากันไปตามกติกาไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษส่วนที่ไปขึ้นเวทีภูมิใจไทยน่ะ นะคือจริงๆอย่างนี้เป็นวันเกิดของสจอมร ซึ่งก็เป็นลูกน้องของของท่านไม่ได้ไปเชียร์ใครนะฮะใครที่เอาเรื่องนี้ค่ะ อืม ไปฟ้องท่านใช้คำ
ฟ้องฟ้องใครนะ นะครับเขาบอกว่าพูดให้หมดด้วย

ช่วงนี้การเมืองก็ อุ่น
ขึ้นเรื่อยฮะ ครับ